วันนี้คลองแสนแสบน่าจะแอบเหงาแอบเหงาเพราะว่าจะไม่มีเรือด่วนคลองแสนแสบ
เนื่องจากวันนี้เนี่ยเขาเอาขนพนักงานทั้งหมดไปฉีดวัคซีนเข็มสามกัน
นี่ภาพประกอบเพื่อความเหมาะสมของข่าวนี้ฮะ ภาพนี้คือภาพเดิมๆทั้งสิ้น ครับ
แต่วันนี้เนี่ยจะไม่มีพนักงานคนไหนออกไปขับไปขี่เรือให้ท่านโดยสารเป็นอันขาด
เพราะทั้งหมดจะต้องไปที่บางซื่อศูนย์วัคซีนกลางบางซื่อครับ
ฉีดวัคซีนเข็มสามประกาศผ่านกรมเจ้าท่ามาแล้วนะครับ
บริษัทชื่อบริษัทก็คือครอบครัวขนส่ง สองพันสอง จำกัด
วันนี้หยุดหนึ่งวันวันนี้คือยี่สิบเก้าหยุดหนึ่งวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่
เพราะว่าวันนี้พนักงานทุกคนทุกหน้าที่ของของเรือแสนแสบเนี่ย
จะต้องไปฉีดวัคซีนเข็มสามเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วยวันนี้
ของแสนแสบน่าจะแอบเหงาเพราะว่าไม่มีเรือโดยสารแล้วนะฮะ
ส่วนการฉีดวัคซีนเป็นตัวเลขของ ยี่สิบเจ็ด กันยายนฉีดเยอะมาก
เจ็ดแสนแล้วเห็นไหม มันจะมีแสน้ แสนเนี่ยสองวันติดฮะ โอ
รอบนี้โยนขึ้นมากลับมา เจ็ดแสนอีกแล้วเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามและเข็มสี่
เฮ้ยเข็มสี่อะไรอะ super booster
เข็มสี่เลยฮะเข็มสี่ก็มีแล้วด้วย
ส่วนภาพรวมประเทศไทยก็ขยับข้ามเลยครึ่งทางมาแล้ว
ตบมือให้หน่อยพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกท่านเนี่ย
นับถอยหลังเหลือ เก้าสิบสี่ วันตามเป้าหมายลุงตู่นะฮะ